อะงั้นเดี๋ยวคุณเช้าให้ผมทำให้ดูใช่ไหม ใช่ครับพี่หนุ่ม
โอเคผมจะทำให้ดูนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
แล้วก็อันนี้คือเป็นตัวน้ำยานะครับอันนี้คือเป็นตัวไม้ที่จะใช้ อะโอเค ผมขออนุญาตนะผมถอดคนเดียวนะ ไม้แยง อ่าฮะ
ครับ ขออนุญาตถอดเดียวนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะก็ดึงอันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ เนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนะฮะขออนุญาตนะครับเนี่ยนะ อือฮึ
แยงเข้าไปในนี้อืม เงยหน้าประมาณไหนครับพี่หนุ่ม

ก็ควงควงควงควงควง
ควงควงควงควง ควานออกมาหน่อย
โอเค ปึ๊บแค่นี้นะฮะคุณก็ เอามาเปิดนี่เสร็จปุ๊บ เรียบร้อย
คุณก็ใส่เลยปึ้งนี่นะฮะแล้วคุณก็หมุนหมุนหมุนบีบบีบบีบบีบอย่างนี้นะฮะ
เอาผู้นำฉีกเรียกมาดิ อ่าเป็นนางพยาบาลหน่อยสิ อ่าอ่า อืม อ่านี่ครับนะครับ

บีบไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะ
หมุนนะฮะอ่าอ่า

เก็บไว้อันนี้เสียบกลับเข้าไปอันนี้นะฮะนะฮะ

เสียบกดปึ้งนะครับเสร็จคุณก็

ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ เค โอ เค

ทีนี้อันนี้มันจะเป็น

ถ้าสองขีดนี่กูเครียดเลยนะ สองขีดนี่คือเครียดเลยนะ
บ้าไปเลยนะ ก็เห็นกล้าโชว์ แค่
แค่ชีวิตที่กูต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าสองขีดนี่บ้า แยกย้ายนะสองขีด เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยนะฮะ
เอาไปทิ้งก็พยายามเก็บให้ดีนะครับหรือมีถุงลงถุงแดงก็เก็บทิ้ง
ได้หรือว่าแต่ที่สำคัญที่สุดคือใช้น้ำยาพวกซักผ้าขาวอะ แล้วถ้าไม่มี
ไฮเตอร์ไฮอะไรเงี้ย เออ แอลกอฮอล์ได้ไหมพี่หนุ่มไม่ได้
เอาน้ำยาซักผ้าขาวนั่นแหละ นะครับ เล็บต่อก็ยังไม่ได้เลย
ก็คือมันก็จะฆ่าเชื้อเสร็จปุ๊บคุณก็บางคนก็เอาใส่เอ่อ
ขวดพลาสติกเขาเรียกอะไรขวด ขวดน้ำ อะไร อ่าฮะไอ้ขวดน้ำเราเนี่ยแหละ
อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ปิดฝาให้สนิท

โอเค อ่าเยี่ยม อันนี้ก็คือขีดเดียว

แต่ปกติแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะทิ้งไว้บางคนเนี่ยทิ้งไว้ห้านาทีมันขึ้นมันเพิ่งขึ้นเป็นสองขีดก็มี

แต่บางคนถ้าเกิดว่าติดแบบเชื้อเยอะหน่อยปุ๊บ
ซี อ๋อเหรอแต่ถ้าขึ้น C แล้วก็ค่อนข้างจะโล่งใจได้ ก็ถ้า C

พี่หนุ่ม เบรกอะฉันให้เบรกเดี๋ยวเรามาดู

มันขึ้นทีก่อนเลยจริง กลางรายการเลย เห็นไหมมันมัน

อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลใจก็ลองทำดูนะฮะ